คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เราให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ไป
เราตามความคืบหน้าตามเรื่องให้ค่ะ
ที่มีผู้ชายคนนึงนะคะเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เขาแต่งตัวเต็มยดเลยนะคะเป็นชุดเครื่องแบบของเขา
เขาอัดคลิปโพสต์ระบายความในใจ
บอกว่าลูกชายเนี่ยถูกจับกรณีมีน้ำกระท่อมครับ
แล้วตำรวจเนี่ยเรียกตัวไปโรงพักก็คือตำรวจที่จังหวัดยาลา
เรียกตัวไปโรงพักตำรวจบอกว่าจ่ายมาสี่พัน
จะได้จบเรื่องไม่ต้องดำเนินคดี
คนนี้เป็นพ่อนะคะเขาอัดคลิประบายเขาบอกว่าคือถ้าตำรวจจับ
แล้วดำเนินคดีลูกชายเขาตามขั้นตอนของกฎหมายเขาไม่ว่าเลย
แต่นี่มารีดไถกันแบบนี้ได้ยังไงสี่พันบาท

โดนรีดไถไปสี่พันเขาจะเหลืออะไรกินไปดูคลิปอีกรอบค่ะ
ลูกชายลูกเมียผมผ่านแถวนั้นโดนจับเจ้าหน้าที่ตลอจับ ยาเสพติดประเภทห้า และเขาก็เรียกเงินรู้ไหมเขาเรียกเงินสี่พันบาท สี่พันบาทมันหนักหนานะ แต่เขาทำงานแค่แป๊บเดียวเองมาสองคนแป๊บเดียวคนละสองพัน เขาคิดได้ไงสมองเขา
แทนที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่เขาจะได้ช่วยเหลือประชาชน
จับไปก็ตามหน้าที่มาเอาจะมาเรียกเงินอย่างเดียว
เรียกเงินอย่างเดียวและยาเสพติดเมื่อไหร่จะหมด
นี่ผมกลับมาเหนื่อยๆได้รับข่าวดีใช่ไหมนี่ข่าวดีไหม
ค่าตอบแทนผมเท่าไหร่ห้าพันดูแลนี่ ดูแลพวกมึงนี่
พวกมึงยังกินเงินขนาดนี้เลย ดูดิห้าพันบาทแล้วจะไม่ให้กูเดือดเหรอ จะมา
เราตรวจสอบให้นะคะในคลิปนี้ก็คือนายต่วนรอมมือลีโต๊ะนิแต่อายุหกสิบนะคะ
ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายความมั่นคงในเขตเทศบาลนครยะลา
ก็แต่งตัวเป็นชุดเครื่องแบบเต็มยดแบบนี้แล้วก็อัดคลิปอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปอะค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยตัวนายต่วนรอมือดีบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาถูกขู่กันโชคทรัพย์
เขารู้สึกว่าทำไมตำรวจหากินอย่างไม่สุจริต
ในขณะที่เขาเนี่ยทำงานอาสาในจังหวัดชายแดนภาคใต้
เขาเสี่ยงภัยเขาได้เงินเดือนเนี่ยห้าพันบาท
ถูกรีดไถสี่พันบาทมาทำแบบนี้กับเขา

ถ้าจะดำเนินคดีกับลูกเขาข้อหามีน้ำต้มใบกระท่อม
ก็ดำเนินคดีไปแต่อย่ามารีดไถเงินกันแบบนี้
เราถามตำรวจให้เลยค่ะคุณผู้ชม
พลตำรวจรีประพานมีมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยะลา
บอกว่าตอนนี้สั่งตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดแล้วนะคะ
ถ้าเป็นไปตามที่ในคลิปพูดจ
จริงจะดำเนินการกับตำรวจที่เกี่ยวข้อง
อย่างจริงจังทั้งความผิดทางอาญาและวินัยเพราะเกิดความเสื่อมเสียของหน่วยงานตำรวจนะคะ
ตอนนี้ตรวจสอบอยู่ค่ะว่าเป็นพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจสพไหน
ครับเบื้องต้นเดี๋ยวจะเชิญจะเชิญคนที่อยู่ในคลิป
มาถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาสอบถามข้อที่จริง
ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงกันแน่ ส่วนเรื่องของการโพสต์คลิปมันมีประเด็นข้างเคียงนะคะ
ก็คือในคลิปคือแต่งตัวเต็มยดแล้วเขาถือปืนมีปืนอยู่แบบนี้นี่ฮะ
คำถามคือโอ้โหถือปืนแบบนี้โพสต์คลิปในโลกโซเชียล
ใส่เครื่องแบบแบบนี้มันได้ไหมเนี่ยนะคะครับ
เขาก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรตำรวจบอกแบบนี้นะว่ามันไม่สมควร
ในมุมนี้ก็จะเรียกมาตักเตือนถึงเรื่องของความเหมาะสม
แต่ในเรื่องที่ถูกขูดรีดรีดไถจากตำรวจอันนี้ก็จะตรวจสอบให้แยกเป็นสองเรื่อง

เรื่องนี้นะไม่ใช่เรื่องการแต่งตัวการแต่งกายนะอีกเรื่องหนึ่ง
ว่าตกลงแล้วมีเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นตำรวจหรือว่าใครไปแอบอ้างหรือเปล่าใช่ไหม
แล้วจะมีแค่ อาสาท่านนี้คนเดียวหรือว่าจะมีใครอีกหลายคนที่โดนลักษณะแบบนี้ใช่ไหม ใช่
คุณผู้ชมส่งข้อความมาวิจารณ์เรื่องนี้เยอะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ โอ้โหก็คนที่โพสต์คลิปเขาบอกว่า
ผมนี่เงินเดือนห้าพัน เรียกสี่พัน ค่ะ แล้วเหลือแค่พันเดียวทั้งเดือน
แล้วมากันสองคนมาแป๊บเดียวถ้าได้ให้ไปนี่ให้แป๊บเดียวได้คนละสองพันไปแล้วอะ
เขาทำงานทั้งเดือนเขาได้แค่ห้าพัน นะคะ